ยังโหดไม่พอนะคะยังมีอีกหนึ่งคดี

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กวัยเพียงแค่

คนที่ถูกกระทำโดยพ่อของตัวเอง

เหวี่ยงฟาดกับผนังจนเด็กเลือดข้างในสมอง

ญาติต่างก็ช่วยการนำร่างของเด็กชายกมลพบ
เชื้อภัยบูลวัยห้าขวบค่ะ
ถูกพ่อทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
มาทำพิธีชาปนกิจที่วัดเนินผาสุกตำบล
ดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
โดยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัว

โดยเฉพาะนางสาวธิดารัฐเกาะเพชรซึ่งเป็นคุณแม่
บอกเลยว่าทำใจไม่ได้
แม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจตลอดเวลาเลย
ทำใจไม่ได้จริงกับการสูญเสียลูกชายไป
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมีปากเสียงกันกับสามี
คือเธอเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็ทะเลาะกันเลย
เลาะกับสามีประมาณสักสิบนาที
จากนั้นสามีก็เดินปรีเข้าไปในห้องนอนค่ะห้องนอนลูกชาย
จับลูกชายที่หลับอยู่ในเปรย์เนี่ยเหวี่ยงลงกับพื้นเลย

ตอนแรกสามียังไม่ยอมรับนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุ
แต่ตำรวจเขาสอบปากคำเค้นแล้วเค้นอีกนานถึงสองชั่วโมง
สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพค่ะ
ทะเลาะกันนะไม่ถึงสิบนาทีเลยด้วยซ้ำ
ไม่อยากได้ลูกเขาใช่ไหมทำไมจะไม่อยากได้หนูก็ว่าอย่างนี้
ลูกหนูหนูเลี้ยงได้อ่าคุณไม่พอจะคุณไม่พอจะอยู่ก็ไปสิหนูก็ว่าอย่างนี้

ที่จริงก็ไม่รับแต่นี้ตำรวจเขาเค้นอยู่ประมาณสองชั่วโมงได้ก็เลยรับ

เป็นพ่อแบบไหนคะเหวี่ยงลูกวัยห้าเดือนที่นอนหลับอยู่ในเปรย์
ทุ่มลงพื้นฟาดผนังจนลูกตายได้ขนาดนี้

ตรีวิทูลวงใหญ่สารวัตรสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรประจันตคามก็บอกเลยค่ะว่า
พอเกิดเหตุเนี่ยนะคะชุดสืบสวนก็ควบคุมตัวนายวัชระเชื้อภัยบูล
พ่อของเด็กไปสอบปากคำ
อยู่นานจนยอมรับสารภาพว่าทำร้ายลูกชายจริง
ฟาดกับผนังบ้านแล้วก็ทุ่มลงกับพื้นบ้าน

ญาติก็รีบนำตัวเด็กไปส่งที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
คุณหมอก็บอกเลยว่าเด็กมีอาการเลือดข้างในสมอง
เหตุการณ์นี้ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวนายวัชระที่เป็นพ่อเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพชี้จุดในการก่อเหตุ
และได้ตั้งข้อหาเบื้องต้นคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็นำตัวนายวัชระไปขออำนาจศาลจังหวัดปราจีนบุรีฝากขังที่เรือนจำ
วันเวลาผ่านไป๑สัปดาห์

สุดท้ายน้องไม่รอดค่ะ
เด็กชายกมลพบเสียชีวิตนะคะในวันที่สองมิถุนายน

พนักงานสอบสวนก็เตรียมเลยที่จะแจ้งข้อกล่าวหาใหม่

ข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตค่ะ

คือเขียนข่าวนี้แล้วบอกตรงว่า
อะไรจะโหดเยี่ยมขนาดนี้ลูกตัวเองแท้นะครับ